หลายคนคงเจอแบบผมเหมือนกัน
ฝนที่ตกลงมาถึงแม้ว่าจะ

ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแน่นอน
วันนี้เป็นวันที่คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่พายุฤดูร้อนนั้นจะส่งผลกับประเทศไทยของเราหนักหน่วงที่สุดนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะอ่อนกำลังลงแต่
ถึงอย่างไรก็ตามแต่นะครับก็ยังมีหลายพื้นที่ที่ยังมีโอกาสได้เจอกับพายุฤดูร้อนนี้อยู่นะครับ
เมื่อวานนี้หลักจะสังเกตว่าเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
กินพื้นที่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง
จุดสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นเป็นบริเวณที่มีการคาดการณ์ว่าจะเจอความหนักหน่วงของพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับ

จะสังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
อากาศเย็นที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศ
จะเข้ามาดันเอากลุ่มฝนที่ก่อตัวในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
ค่อยเขยิบมาบริเวณปีกตะวันตกแล้วก็ลงใต้อย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางฝนจะค่อยหายไป
ส่วนตอนล่างใครจะไปที่ทะเลก็ต้องระวังหน่อย
แต่แน่นอนแล้วครับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ฝนตกมาแบบนี้
หนึ่งอย่างที่หลายคนรอคอยก็คืออากาศเย็นสบายสักทีเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าวันนี้หลายจุดหลายพื้นที่อากาศเย็นลงนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มอุ่นขึ้นกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับอย่างที่บอกไปว่าวันนี้ยังคงมีหลายจุดหลายพื้นที่
ยังคงต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ความแปรปวนสภาพอากาศ
ใครที่จะวางแผนเดินทางโดยเฉพาะวันที่เจ็ดครับ
จังหวัดไหนบ้างที่ยังคงต้องระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนมาฟังกันนะครับ
เหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่ตากเชียงรายสุโขทัย
พิจิตรลำปางและเพชรบูรณ์นะครับ

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับหลายจังหวัดละทีเดียวนะครับ
นครสวรรค์อ่างทองลพบุรีสุพรรณบุรีสระบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีราชบุรีชัยนาทสมุทรสาครสิงห์บุรีสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับ
ยังไงก็ใจร่มหน่อยแล้วกันนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ